มาติดตามห้องข่าวหัวเขียวนะครับมาดูเหตุสลดเหตุใหญ่นี้กันเพราะว่าช้างตายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ

เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ พี่น้องชาวเชียงใหม่เนี่ยคือก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าในพื้นที่เนี่ยมันมีพายุโดยเฉพาะพายุมาเนี่ยลูกเห็บก็ถล่มด้วยพี่ บุ๊ค บ้านพี่ บุ๊คนี่ครับครับ เออ ใช่ฮะช่วง นี้นะ
ครับช่วงนี้คือเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลมแรงแบบนี้นะคุณคือต้องเตือนกันเลยหลายพื้นที่นะเรื่องสภาพอากาศเดี๋ยวรอนะฮะรอในห้องข่าวหัวเขียวของเราจะเตือนสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยเนี่ยลมแรงไหมล่ะ คุณ ต้นมะพร้าวยัง โยกเลยอะ ค่ะใช่เออ แต่ที่แน่ๆ

นี่เป็นแม่ลูกกันนะคะ ส่วนช้างอีกตัวช้างอีกเชือกที่มันตายเนี่ยก็คือพลายโจ๊ะอายุห้าสิบปีเป็นช้างเลี้ยงก็ต้องใช้เชือกถูกไหมฮะ อ่า ครับ ครับ ใช่ฮะเพราะว่ามันอยู่ ที่ปางช้างแม่วางนะของมูลที่อนุรักษ์ช้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ตอนนั้นอะเขาเอาไปล่ามไว้ใต้ ต้นไม้ เออแล้วลมมันพัดมาโหมกระหน่ำแบบนี้ ค่ะ อ๋อ

แพแม่วางเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังบางส่วนด้วยนะคะนี่ค่ะเหตุการณ์พายุพัดกระหน่ำครั้งนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงมากต้นไม้หลายจุดหลายพื้นที่หักโค่นลงมาโดยเฉพาะตรงนี้ค่ะถนนเจริญประเทศหน้าโรงแรมอนันตราตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ ต้นมะยมที่ปลูกอยู่ริมรั้วของโรงแครับ รมเนี่ยมันถูกแรงลมพัดกระหน่ำจนต้นไม้หักโค่นแบบนี้ล้น
สัญจรผ่านไปมาได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันเลื่อยแบบนี้นะคะเอาเลื่อยที่เป็นเลื่อยเครื่องยนต์เนี่ยมาเลื่อยก่อนที่จะเคลื่อนย้ายให้พ้นไหล่ทางแล้วก็เคลียร์ให้พื้นที่การจราจรสามารถเปิดใช้การได้ตามปกตินะคะ คือตอนนี้ ชาวบ้านในพื้นที่ก็กลัวนะโดยเฉพาะที่อำเภอแม่วางเพราะว่ามันเกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแบบนี้มา สองวันติดแล้ว ตั้งแต่วันสงกรานต์วันที่สิบสามเมษายนเมื่อวานก็มาเกิดอีกนะครับแล้วก็ปฏิบัติการในการค่ะ ค่ะใช่ ค่ะอืมค่ะค่ะ
ช้างอะค่อนข้างยาก ช้างมันตื่นกลัวกว่าจะเอาไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ได้นะครับอะก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศนะ ครับ ค่ะใช่ค่ะสำคัญเลย